ผู้ชมก็ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยปิดบังใบหน้า เสร็จแล้วเนี่ย พอเดินมาถึงจุด ตรงที่จะก่อเหตุเนี่ยนะคะเขาเอาไม้เนี่ยไปดันกล้องวงจรปิดอะดันขึ้นไป จากมุมที่มันจะต้องเอ่อก้มเป็นมุมก้มของกล้อง ครับ เออ
เขาก็ดันให้เป็นมุมเงยให้มันมองไม่เห็น
แล้วดูสิวิธีการคือเขาใช้เครื่องเชื่อมแก๊สมาตัดประตู
แล้วพอตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ

แต่มันไม่ได้จริงระบบนิรภัยมันก็สูงอยู่
คือมันไม่ใช่ง่ายนะ ค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็เลยขับรถออกไปทันที
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุตำรวจสพสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ได้รับแจ้งแล้วก็ไปตรวจสอบเลย
ปรากฏว่าเป็นคราบดำอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
คือเป็นรอยที่คนร้ายเขาใช้เครื่องเชื่อมแก๊ส
ตัดประตูด้านล่างแถบซ้าย
แล้วพอไปตรวจสอบนะสายไฟกล้องวงจรปิดเอ่ย
ก็ถูกคนร้ายตัดขาดไปแล้วค่ะ
โดยผู้จัดการธนาคารนางนิพาวันทองนวล
ก็ได้ให้การกับตำรวจนะคะบอกว่าปกติแล้ว
จะมีสัญญาณสัญญาณนิรภัยเตือน
แต่ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมันไม่ดัง เพราะว่าอะไรคนร้ายเนี่ย เขาได้ตัดสายไฟตรงนั้นออก แล้วก็คิดว่าคนร้ายก็คงขับ
มามาดูลาดเหลาก่อนที่จะลงมือค่ะ
เพราะว่ามีการยกกล้องขึ้นแล้วก็ตัดสายไฟ
ซึ่งถ้าเกิดว่าคนร้ายเนี่ยเปิดตู้นี้เข้าไปได้เนี่ย
ยังไงก็จะเอาเงินออกมาไม่ได้
เพราะว่ากล่องข้างในมันมีความมั่นคงมีความแข็งแรงนะคะ

แต่ธนาคารก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยรายหนึ่ง

ตำรวจก็จะต้องสืบสวนจับกลุ่มตัวคนร้ายต่อนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสพสามชุก
แล้วก็ทางผู้ว่าทางตำรวจของสุพรรณบุรีเนี่ย
มีการประชุมติดตามการติดตามจับกลุ่มคนร้าย
คือเห็นภาพในกล้องวงจรปิดเห็นหน้าคนร้ายไม่ชัดนะ
แต่เขาไปไล่กล้องดูไงตามจุดต่าง

เขาก็เลยเอาเวลามาไล่เรียงกัน

ที่คนร้ายมันอยู่จุดนี้แล้วมันไปต่ออีกจุดหนึ่งเนี่ย
คือเขาใช้เวลาที่อยู่ตรงนี้ประมาณทั้งสี่สิบห้านาที

ใช่แต่คงพยายามอย่างเต็มที่แล้วสุดท้ายเข้าไปไม่ได้เนี่ยนะคะ
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้คงติดตามต่อค่ะ

ว่ามีกลุ่มผู้รับเหมารายหนึ่งเขามารับเหมาทำงานให้กับธนาคาร
กลุ่มผู้รับเหมานี้มีทั้งหมดสิบแปดคน
แต่ธนาคารสงสัยอยู่คนหนึ่ง
ยังไงเดี๋ยวหลังจากนี้เรียกตัวมาสอบสวนต่อนะคะ
เพราะว่าน่าจะเป็นคนที่มีความรู้เหมือนกันนะ

ก่อเหตุกันแบบนี้ไม่ได้เกรงกลัวหลักฐานที่จะบันทึกเอาไว้เลยเนี่ยนะคะ